ภูมิจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปก่อเหตุรัด
ขโมยมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน ทีนี้ชาวบ้านรู้ทำยังไงล่ะคะ ครับ
เจ้าตัวเนี่ยพอขโมยเสร็จปุ๊บหนีไปอยู่ในสวนยางพารา
ชาวบ้านรู้ตามไปจับตัวจับตัวในสวนยางพาราแล้วเอาเจ้าตัวเนี่ย
ขึ้นรถกระบะแห่ประจานไปดูวินาทีที่ชาวบ้านรุมจับตัวหน่อยค่ะ
ยืนยืนยืนยืน ไปยืนยกขึ้น ยกขึ้นมา ยกขึ้นกัน ไปแล้วรถไป รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน ไป ขายอยู่ไหนอยู่ไหน มึงยกขึ้นมากูกูบังไอ้ยกขึ้นไม่โดด
ล้างมือลูกก็ไม่รอด มึงเห็นผมเลย
มึงไม่พี่ต้องยิงได้ ได้แล้วพี่ได้แล้ว ไปทางไหนทางไหน

นี่ค่ะเก็บทรงไม่อยู่เลยนะคะ
ชาวบ้านพยายามบอกให้ลุกขึ้นให้ลุกขึ้นตอนแรกก็แหม

นี่ค่ะลีลาเยอะ

ใช่ลีลาเยอะนะคะหัวจะมุดแผ่นดินแล้วน่ะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าพีรพงศ์จีรพันธ์ไปก่อเหตุ

นี่ค่ะชาวบ้านตามไปจับกลุ่มตัวนายพีรพงศ์ได้
สภาพคือสะบักสบอมแล้วเนี่ยค่ะ
โจรลักรถลักอะไรน่ะ

ค่ะลักของโจร
โจรลักรถลักของโจร
แล้วก็ให้นายพีรพงศ์คาบไว้ที่ปาก
แล้วเอาตัวนายพีรพงศ์ขึ้นรถกระบะ
แล้วแห่ค่ะแห่
แห่ประจานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พอทำเสร็จเอาตัวนายพีรพงศ์ไปให้ตำรวจ

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ชื่อว่าคุณนิพัฒน์วงพุทธอายุสี่สิบสี่ปีนี่ท่านนี้
เล่าบอกว่าช่วงเที่ยงวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มอเตอร์ไซค์ไว้ที่หน้าบ้านอ๋อแล้วก็แกก็แขวนกุญแจรถเนี่ย
ไว้ที่รถด้วยนี่ค่ะผู้ก่อเหตุในพีรพงศ์เนี่ย
เดินเข้ามาที่ซอยตรงนี้ก็คือหน้าบ้านของคุณนิพัฒน์เนี่ยนะคะ
แล้วนายพีรพงศ์เนี่ยแล้วยังไงต่อ
ปุ๊บเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ
นี่นี่มาแล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
ก็เห็นว่ามีกุญแจแขวนอยู่ด้วย ใช่ค่ะ

คุณนิพัฒน์เองก็ไม่ได้อยู่หน้าบ้านนะคะเดินไปหลังบ้านจะไปกินข้าวนะคะ
โอ้นี่คุณผู้ชมนี่เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะ
แม้ว่าจะเป็นหน้าบ้านของตัวเองเดี๋ยวนี้ยาวกุญแจแขวนไว้นะคะ
เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับโจรนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยคุณนิพัฒน์บอกว่าให้ชาวบ้านช่วยกันวิ่งไล่จับนายพีรพงศ์คนนี้แล้ว
แต่ไม่ทันค่ะมันขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณนิพัฒน์เนี่ยหลบหนีไปได้นะคะ
หลังจากนั้นคุณนิพัฒน์ทำไงนี่ค่ะ
เอากล้องวงจรปิดนี่แหละไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แล้วเอาภาพไปลงเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ต้องการให้คนที่รู้เบาะแสของพีรพงศ์มาแจ้ง
ปรากฏว่าพอได้เบาะแสว่าพีรพงศ์เนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่สวนยางพารา

ชาวบ้านก็ขึ้นไปเลยค่ะนี่แหละค่ะกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ชื่อว่าคุณนิพัฒน์บอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยคือมันมีเรื่องของเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
คุณเอาตัวเนี่ยตัวของนายพีรพงศ์เนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
เอาขึ้นรถกระบะแล้วไปแห่รอบเมืองแบบนั้นเนี่ยเหมือนกับประจานเขาหรือเปล่าเนี่ย

คุณนิพัฒน์บอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยคือไม่ได้ต้องการประจานเพียง
แต่ต้องการเตือนสติชาวบ้านว่าให้ระมัดระวัง
เพราะรถหายบ่อยครั้งสร้างความเดือดร้อน

คุณฟังนะเหตุผลมันใช่หรือเปล่า
รับสารภาพว่าขโมยรถจริงเพราะทะเลาะกับเมีย

ฟังดูมันไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเลย เนี่ย

ขโมยรถจอยอรถจักรยานยนต์ของคุณนิพัฒน์

ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์ในเวลากลางวัน
ก่อนที่ส่งตัวพนักงานให้พนักงานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ชาวบ้านตอนที่เค้นถามคนก่อเหตุเนี่ย
เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยเอารถไปจำนำนะคะ